ช่วงนี้สองสามวันนี้มานะคุณผู้ชม

โอ้โหสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้เราแทบไม่ต้องนอน
ล่าสุดนะคะมาอีกแล้วค่ะ
ซีฉัดประวีไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะเกิดเรื่องราวนี้กับเธอ
ที่ว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยคือไม่น่าเชื่อว่า

บอกเลยว่าวงการบันเทิงดราม่าแทบรายวันรอบนี้เกิดขึ้นกับพิธีกรสาวสายไอที
ซีชัดปวีค่ะทวิตข้อความสั้น
แต่มันกลายเป็นดราม่าจนได้

เคยเห็นแอร์ที่เรายกของแล้วขอให้ช่วยกันนิดนึงนะ
ของหนักแอร์ไม่ออกแรงยกเลยจ้า
ใจดีกับบีซีจุงเลย
เออ บี ซี นี่นิดนึงนะมันเป็นอ่า

ชาวเน็ตในทวิตเตอร์ทะลมเละเลย

ความคิดความเห็นบอกว่าเฮ้ยเอาจริง
ผิดหวังในตัวคุณซีนะเพราะปกติแล้วจะมีเรื่องราวดี
แต่มาคราวนี้ว่าทำไมอะ
คุณซีดูแบบเป็นคนทันสมัยทันในเทคโนโลยี

เพราะฉะนั้นถ้าหนักกว่านั้นถ้าคุณรู้สึกยกไม่ไหวก็โหลดสิ

ใช่แล้วเขาบอกว่าจะเอาขึ้นเครื่องมาเป็นภาระทำไม
สัมภาระก็คือภาระของคุณไม่ใช่ภาระของแอร์และสจวด
ดูเป็นคนทันสมัยทันโลกต้องมาตกม้าตายเพราะเรื่องแค่นี้
ยังไม่จบยาวหน่อยอย่างที่บอกไปมีเวลาไหม

ทวิตข้อความไม่นานค่ะคุณซีก็ลบทวิตนี้แล้วก็ทวิตข้อความใหม่
บอกว่ายอมรับนะที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ใช้อารมณ์นิดนึงเพราะว่าโพสต์ไปช่วงตีหนึ่ง

ทราบแล้วก็เข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เสมอเลยทุกครั้งที่เธอขึ้นเครื่อง
หลังจากนั้นค่ะคุณซีเองก็ชี้แจงแบบละเอียดยิบเลยผ่านบล็อกของเธอ
นะคะบอกว่าก็ยอมรับความผิดพลาดที่โพสต์ด้วยอารมณ์ไม่ได้กลั่นกรองคำพูดที่ดีในการโพสต์
ทำให้คนเนี่ยตีความในด้านลบอีกแล้วก็เกิดดราม่าครั้งนี้คือล่ายาวมากเอาจริง
เธอเล่าว่าจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ได้ยืนเฉยแล้วให้แอร์มายกให้นะคะ
เธอบอกว่าเธอพยายามยกของสูงขึ้นมาแล้วยกกระเป๋าเนี่ยสูงจนสุดเอื้อมมือของเธอแล้วแหละ
แต่พอแอร์คนนี้เดินมาคือแอร์คนนี้ไม่ใช่แอร์ชาวไทยนะ เป็นแอร์โฮสเตสต่างประเทศ อา ค่
เธอก็บอกว่าคาดหวังแหละในใจว่าเออเขาคงจะช่วยดันกระเป๋าขึ้นนิดหน่อยแหละ
เธอก็ดันจนสุดมือแล้วนะฮะแต่เพื่อจะได้เคลียร์ทางที่มันติดขัดกันอยู่ให้มันไวขึ้น
แต่ปรากฏว่าแอร์คนนั้นเดินมาแตะกระเป๋าเฉยยิ้มแล้วก็เดินจากไป
เธอก็งงค่ะตกใจด้วยว่าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรแล้วมาแตะเหมือนโชว์ว่าช่วยคนอื่นเหรอ
อันนี้เรื่องจริงที่เจอซึ่งเป็นแอร์ชาวต่างชาติเธอก็อึ้งว่าแบบนี้คืออะไร
อันนี้ที่เธอพยายามอธิบายแต่เอาจริงพอโพสต์อันนี้เข้าไปหนักกว่าเดิม
คนบอกว่าโอเคเข้าใจไอ้ตีหนึ่งที่คุณโพสต์น่ะคุณโพสต์ด้วยอารมณ์แต่หลังจากนี้ที่คุณร่ายยาวมาเนี่ยคุณกลั่นกรองมาแล้ว
แต่เท่ากับว่าคุณกลั่นกรองมาแล้วคุณก็ยังไม่เข้าใจในหน้าที่ของแอร์กับสจวด
แอร์กับสจวดไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋าให้ผู้โดยสารนะคุณผู้ชมอันนี้ผู้โดยสารคนอื่นอย่างเราเราก็ต้องฟังไว้ด้วยเวลาขึ้นเครื่องบิน
ไม่ใช่ว่าเออแอร์เขาไม่ช่วยอะทำไมอะไปโพสต์ด่าเขาแล้วถ้าเกิดว่าถ่ายรูปอันนี้โพสต์ในเคสอื่นๆนะถ้าไปถ่ายรูปแอร์เนี่ยเป็นสิทธิ์ของแอร์ที่จะฟ้องคุณกลับได้อีกด้วย

แล้วช่วงท้ายเนี่ยคุณซีเขาบอกว่าอย่าตัดสินหรือว่ารุมประนามเธอจากเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้เห็นนะแล้วก็ยอมรับว่าในความผิดพลาดในการใช้อารมณ์โพสต์ช่วงดึกแล้วก็ลบไปอย่างรวดเร็วแล้วเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็ต้องขอโทษที่ทำให้ผิดหวังค่ะ
แตะกระเป๋านั้นอาจจะแบบเดี๋ยวกลัวหล่นหรือเปล่าก็เลยแตะขึ้นมาก่อนนิดนึงนะคะ
ก็นี่แหละอย่างที่เทียรี่บอกไปสัมภาระของใครก็
ดูแลกันถ้าคุณเนี่ยยกขึ้นไปข้างบนไม่ไหวด้านล่างไงนะเก็บด้านล่าง โหลดเอานะคะหรือใต้เก้าอี้อะไรเงี้ยก็ได้เนาะนะคะ โหลดเอา